อย่างนางมินเต็งเอเนี่ยนะคะก็เป็นผลมาจากการสืบสวนคดียาเสพติดสำคัญหลายคดี
ซึ่งต้นทางของยาเสพติดเหล่านี้ก็มาจากรัฐฉานประเทศเพื่อนบ้าน
หนึ่งในนั้นค่ะก็คือหมู่บ้านป่าคา ซึ่งเป็นแหล่งกบดานของนักค้ายาเสพติดด้วยนะคะ
ติดตามได้จากรายงานของคุณวิมลวันธรรมพักดีค่ะ
เครือข่ายยาเสพติดในพื้นที่ท่าขี้เหล็กเป็นแหล่งฟอกเงินของขบวนการค้ายาเสพติด
ก่อนส่งกลับคืนไปยังโรงงานผลิตยาเสพติดในรัฐฉานประเทศเพื่อนบ้าน
ไม่ใช่ข้อมูลที่อยู่เหนือความคาดหมายเพราะคารวาลยาเสพติด
มีการประทะกับเจ้าหน้าที่จนเสียชีวิตอยู่บ่อยครั้ง
แต่ด้วยมูลค่ามหาศาลของเม็ดเงิน
ยาเสพติดจึงยังคงทะลักเข้าไทยจำนวนมาก
ในเคสนั้นเนี่ยเรามีสายข่าวแจ้งว่าจะมีการลักลอบลำเลียงก็
เราก็มาดักตามเส้นทางที่คิดว่าน่าจะเป็นเส้นทางที่เขาใช้เดิน
นะครับก็บอกว่าช่วงกลางดึกก็มีขบวนคาราวานเดินผ่าน
เราก็แสดงตัวเพื่อที่จะขอทำการตรวจค้น

ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ชุดปราบปรามยาเสพติด
ประทะกับคาราวานขนยาเสพติดในเส้นทางธรรมชาติบริเวณดอยผาหมี
ซึ่งครั้งนั้นคนร้ายมีประมาณ ยี่สิบ คน
กำลังลำเลียงยาเสพติดทั้งยาบ้าและไอซ์เข้ามาอย่างฝั่งไทย
แล้วเกิดการประทะกับเจ้าหน้าที่นานกว่าสิบนาที
หลังแสงเงินของควันไฟและหมอกจางลงปรากฏแสงทองของแสงอาทิตย์
พบว่าคนร้ายเสียชีวิตเจ็ดคน
กระสอบยาเสพติดวางเกลื่อนข้างศพ
ครั้งนั้นยึดยาบ้าได้ห้าแสนเมตรและไอซ์ห้าสิบกิโลกรัม
เส้นทางสายนี้แม้จะเกิดการยิงประทะกับเจ้าหน้าที่หลายครั้ง
เหล่ากองทัพมดก็ยังคงใช้เส้นทางนี้ในการลำเลียงยาเสพติด
เพราะมีความชำนาญเส้นทางอีกทั้งจุดนี้ยังอยู่ตรงข้ามกับบ้านป่าคา
ชุมชนขนาดใหญ่ในรัฐฉานประเทศเพื่อนบ้าน
บ้านปากคาที่เราเห็นอยู่ในขณะนี้นะคะ
หากว่ามองด้วยระยะสายตาจะห่างจากประเทศไทยประมาณหนึ่งกิโลเมตรค่ะ
แต่หากว่าเดินเท้าไปตามเส้นทางจริงแล้วจะอยู่ที่ประมาณ สองถึงสาม กิโลเมตรนะคะ
เนื่องจากว่าเป็นพื้นที่ที่เป็นการใช้เส้นทางเดินเท้าค่ะ
ขณะเดียวกันจะเห็นว่าภูมิประเทศนะคะที่เราเห็นอยู่นั้นไม่มีการทำเกษตรกรรมใด
ซึ่งก็สอดคล้องกับข้อมูลทางการข่าวที่ระบุว่า
พื้นที่บ้านป่าคาในประเทศเพื่อนบ้านนั้นเป็นแหล่งพักคอยยาเสพติดขนาดใหญ่
ในพื้นที่ใจแดนจังหวัดเชียงรายเนื่องจากเป็นพื้นที่ดินชนดินค่ะ
ป่าคาในฝั่งประเทศเพื่อนบ้านข้อมูลการสืบสวนของทหารและตำรวจตรงกัน
เป็นแหล่งกบดานของนักค้ายาเสพติดระดับสั่งการที่หลบหนีหมายจับของฝั่งไทยหลายคน
ขนาดใหญ่ที่มีกว่า สองร้อย ครัวเรือน เชื่อว่าเป็นแหล่งพักคอยยาเสพติด
ระหว่างที่เจ้าหน้าที่ออกลาดตะเวนเส้นทางเพื่อรอลำเลียงเข้ามาในฝั่งไทย
แม้ที่ผ่านมาทางการพม่าจะให้ความร่วมมือในการปราบปรามแต่ก็เข้าพื้นที่ได้ยาก
เพราะเป็นชนกลุ่มน้อยที่มีกองกำลังติดอาวุธ
ชายแดนที่เราเห็นนะครับจะเห็นว่าเส้นทางนี้ค่อนข้างยาวนะครับ
แล้วก็สามารถที่จะเล็ดลอดนะครับเข้าได้แทบจะทุกที่นะครับ
ตรงนี้ก็เลยกลายเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญของเขานะครับ
เหมือนกับว่าเขา มีแหล่งที่เก็บยาเสพติดที่ปลอดภัยอยู่ฝั่งประเทศเพื่อนบ้านนะครับ
แล้วก็พร้อมที่จะลักลอบลำเลียงเข้ามาตลอดเวลานะครับ
เพื่อหลบเลี่ยงด่านความมั่นคง ยาเสพติดก็จะถูกส่งเข้ามายังพื้นที่ชั้นในของไทย

สวนทางกลับไปยังโรงงานการผลิต
โดยผ่านกลุ่มนอมินีการเงินต่าง
ในรูปแบบของการโอนเงินผ่านตู้โอนเงินอัตโนมัติ
เพื่อหลบเลี่ยงการตรวจสอบที่มา
และที่สำคัญสามารถฝากเงินได้
โดยไม่จำกัดครั้งและจำนวนเงิน

ของตำรวจปราบปรามยาเสพติดในหลายคดีที่พบว่า
มีเงินหมุนเวียนในบัญชีของคนกลุ่มนี้

พบเงินหมุนเวียนกว่า หนึ่งหมื่น ล้านบาท วิมลวรรณธรรมภักดี ข่าวไทยรัฐที